นำเสนอให้คุณผู้ชมมากมายเลยนะครับ
โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า
หลายคนอยากได้แต่ถามว่า
ราคาจะจับต้องได้หรือเปล่าจะเอื้อมถึงหรือเปล่า
แต่ในงานนี้มีค่ายรถยนต์ที่นำรถยนต์ไฟฟ้า
ราคาที่จับต้องได้มานำเสนอแก่คุณผู้ชมฮะ
ติดตามได้จากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
รถยนต์ต้นแบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า
ราคาเริ่มต้นไม่เกิน หกแสน บาท
ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานบริสุทธิ์สัญชาติไทย
พัฒนาโดยคนไทยปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม
และประหยัดพลังงานได้มากกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันถึง สาม เท่า
ปีนี้ตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยจะแข่งขันกันดุเดือดมากขึ้น
เห็นได้จากภายในงานมีหลายค่ายที่นำรถยนต์ไฟฟ้า
มาจัดแสดงในบูธดึงดูดลูกค้าด้วยราคาที่จับต้องได้
ขณะที่ผู้บริโภคเริ่มใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ
ปัจจุบันตลาดยานยนต์ไฟฟ้า ผมมองว่าตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้น
การแข่งขันก็ยังยังถือว่า น่าจะปีนี้ผมว่าน่าจะเข้มข้นขึ้น
เพราะว่าสังเกตว่าในงานนี้ก็มีหลาย ๆ ค่ายนะครับก็มียานยนต์ไฟฟ้าเข้ามานะครับ
โดยสามารถวิ่งได้ระยะทาง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ต้นทุนประมาณ สามสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตร
ที่สามารถสั่งงานระบบภายในรถได้ทั้งคัน
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ
นั่นก็คือสถานีชาร์จไฟ ซึ่งการชาร์จก็ทำได้ง่ายๆ
เพียงแค่เสียบสายชาร์จเข้ากับตัวรถยนต์
เพียงเท่านี้ก็สามารถชาร์จไฟได้แล้วค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าขนาดจิ๋วสี่ที่นั่งของค่ายฟอร์ม

เปิดตัวที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท

จุดเด่นอยู่ที่ขนาดกระทัดรัดที่สุดในโลก
การชาร์จแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้ง่ายๆที่บ้าน
และลอยตัวได้หากมีน้ำท่วมกระทันหัน
โดยฟอร์มตั้งเป้ายอดจองทั้งปีอยู่ที่ ห้าพัน คัน
นอกจากนี้ยังมียานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์
ขนรถบัสไฟฟ้าขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ที่นั่ง
มินิแวนที่มีลักษณะเหมือนรถขนของ
มาเจาะกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆ
เบื้องต้นจะส่งมอบรถให้กับผู้ประกอบการ
ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ หนึ่งร้อย คัน
รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ประเทศไทย
จะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งบนท้องถนน
ให้ได้ หนึ่งล้านสองแสนคัน
ทั้งมาตรการภาษีและมาตรการส่งเสริมการลงทุน
รวมทั้งเร่งขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้า
เพื่อรองรับการเกิดขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน